มาดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาหวาดภาวะกันหน่อยละกัน
เรื่องจราเข้ที่มันหลุดออกมาแล้วก็อยู่กลางคลอง
ตัวเริ่มเลยฮะ ตัวใหญ่มากมานอนอ้าปากอาบแดดอยู่อยู่แถวแถวคลองหว
แล้วคลองหวะเนี่ยมันเป็นคลองสาขาของคลองอู่ตะเภา
เขาก็ตามจับกันมานานแล้วค่ะว่ามันจะจับได้ไหม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้ากรณีนี้เนี่ยนะคะ
คือมีชาวบ้านเขาบอกนะว่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นเป็นจราเข้ตัวใหญ่เลยจริงแล้วเนี่ยไม่ได้เห็นวันนั้นนะ
เห็นก่อนหน้านี้มาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วค่ะ
แต่ว่าเมื่อวันพระฤหัสบดีเห็นชัดที่สุด
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจัดการหน่อย
จุดที่พบก็คือที่เกาะกลางน้ำคลองหวะ
ย่านชุมชนนพเก้าเขตเทศบาลเมืองคอหง
ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเอง
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามจับมาอยู่สองวันเนี่ยนะ
จับตัวไม่ได้แต่ทีนี้ค่ะพอไกรทองมางานก็สะดวก
เพราะเมื่อวานนี้นะคะทางหัวหน้าชุดไกรทองลุ่มน้ำตาปี
คือนายนิคมสุขสวัสดิ์มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เกือบสิบคนเลยนะคุณ
แล้วที่เห็นมืดจะต้องรอให้พระอาทิตย์ตกดินนะ
คือตอนเย็นเขาไปวางเป็นอวนล้อมเอาไว้ก่อน
แล้วที่จะต้องใช้การปฏิบัติตอนกลางคืนเพราะอะไรรู้ไหมคุณจราเข้ตามันวาวไง
เวลาเขามองเอาไฟฉายส่องแล้วจะเห็นตาวาวของจราเข้
แล้วจะจับกลุ่มตัวได้ง่ายจับตัวจราเข้ได้ง่าย
แต่ปฏิบัติการเกิดขึ้นทั้งสองวันเลยนะ

อุปสรรคมากมายนะไม่ว่าจะจราเข้เขาหนี
ไม่ว่าจะเรื่องของฝนนะฮะ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นพอที่เขาวางอวนล้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็เอาเรือท้องแบนออกไปอะค่ะ แล้วใช้ไฟฉายเนี่ยส่องส่องส่องพอเจอตาของมันแล้วปั๊บปิดไฟฉายเลย
เอาบ่วงมาคล้อง เอาเชือกคล้องมาพอคล้องมาได้สำเร็จ
ทีแรกตัวแรกได้เป็นตัวผู้มาก่อนนะ
ความยาวประมาณสักเมตรครึ่งนะคุณผู้ชม รอบลำตัวเนี่ยห้าสิบห้าเซนพอได้
พอได้ตัวผู้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วคิดว่าหมดแล้ว

แต่ก็ยังสอดส่องดูต่อเจออีก เจออีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียค่ะ
ซึ่งความยาวก็ประมาณเมตรครึ่งเหมือนกันรอบลำตัวใหญ่กว่าประมาณหกสิบเซนติเมตร
ทีนี้พอได้ขึ้นมาทั้งสองตัวอายุนะพอตรวจสอบดูแล้ว
อายุประมาณสัก สองถึงสาม ปีแล้วก็คิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นลูกของจระเข้ที่มันหลุดมาจากฟาร์มค่ะ
ในอำเภอคลองหอยโข่งตั้งแต่ปี๕๔
แล้วเดี๋ยวพอจับมาได้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาส่งไปยังศูนย์วิจัย
และพัฒนาประมงน้ำจืดเขตสิบสองสงขลาจะเอาไปดูแลต่อ
เจ้าหน้าที่เขาบอกมาด้วยนะคือด้วยอายุขนาดนี้
มันยังไม่ใช่วัยที่มันพร้อมจะผสมพันธุ์ค่ะ ครับ
ชาวบ้านอย่างนี้ โล่งแล้ว
แต่หลุดมาตั้งแต่ปีห้าสี่ที่มีน้ำท่วม
มันจะหลุดมันยังเหลืออยู่ไหมคะ

แต่นี่เขาขึ้นมาอาบแดดกันบ่อยครั้งเลย